ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้หวั่นใจกลัวใจเหลือเกิน
ว่าอ่านไปแล้วเดี๋ยวบรรดานักดื่มเนี่ยจะแห่ไปที่ห้วยกระเจ้าจังหวัดกาญจนบุรี
คุณเขาไปขุดพบบ่อบาดานแล้วลักษณะคือ น้ำผู้จ้ะ
เป็นน้ำผู้โซดารสชาติคล้ายเลยพี่เบิร์ต
หลายคนไปชิมมาแล้วบอกเฮ้ยมันใช่เลยผสมกับเหล้าชงได้เลย
เดี๋ยวพี่กลัวว่าจะไปตั้งวงกันรอบบ่อ

เพิ่งไป นี่ไงเขาเลยบอกว่าอ่านแล้วจะหวั่นใจมากเลยอะค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมน้ำผู้โซดานะคะแห่งบ้านทุ่งคูณตำบลห้วยกระเจ้า
อำเภอห้วยกระเจ้าจังหวัดกาญจนบุรี

ถ้าที่จริงแล้วมันคือแหล่งน้ำบาดานแหล่งใหม่นะคะ
กรมทรัพยากรน้ำบาดานกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

แต่ปรากฏว่าพอเจาะลงไปสักประมาณ สามศูนย์สาม เมตร

ก็ไปเจอแหล่งน้ำผู้พวยพุ่งขึ้นมาแบบนี้นะคะ
แต่น้ำตรงนี้พิเศษกว่าที่อื่นคือ
รสชาติหวานคล้ายกับโซดาแล้วซ่าด้วยจ้ะ
พี่เบิร์ตพอได้ไหม

โอเคโอเคในห้องปฏิบัติการพบว่า

คุณสมบัติใกล้กับน้ำธรรมดาที่เราดื่ม
ไม่พบสารพิษใดเจือปน

ยังพบปริมาณใบคาร์โบเนตสูง
ไบคาร์บอเนตมีผลดียังไง

หากดื่มในปริมาณที่พอเหมาะพอเจาะนะคะ

เบื้องต้นหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวบอกว่าเออคล้ายจริงคล้ายโซดา เหรอ
ใช่นะแหล่งน้ำจุดนี้นะคะจะเป็นน้ำบาดานที่ส่งไปให้ชาวบ้าน
สิบเอ็ด หมู่บ้านได้ใช้ทั้งอุปโภคและบริโภคในการเกษตรด้วยนะคะ
เพื่อบรรเทาปัญหาภัยแรงเป็นหลักค่ะ แต่ออกมาเยอะแล้วเสียดายจังเลยอะ
ไม่แน่นะ อาจจะมีบริษัทผลิตเครื่องดื่มไปซื้อที่ตรงนี้ก็ได้
ไม่แน่นะ เพราะว่าบริษัทเครื่องดื่มหลายแห่งนะครับ
เขาไปเจาะน้ำบาดานแล้วชิมครับนะฮะชิมว่ารสชาติเนี่ย
มันสามารถทำเครื่องดื่มของเขาได้ไหม อันนี้มีหลายยี่ห้อเลย ค่ะ
ของที่อาจจะรวยเลยก็ได้เนอะนะครับ